ค่อนข้างเป็นเรื่องที่จะสะเทือนใจผู้ปกครอง

ก็อยากจะส่งลูกไปเรียนโรงเรียนเอกชน
ที่มีค่าเรียนค่อนข้างที่จะแพงนะคะ
แต่ปรากฏว่าลูกชายถูกทำร้ายร่างกาย

ทุกวันเวลาไปโรงเรียนก็จะมีแผลกลับมาบ้านเป็นประจำเลย

พอถามเขาบอกว่าเกิดอุบัติเหตุค่ะ
โพสต์ข้อความระบายความรู้สึกค่ะ
หลังส่งลูกชายปัจจุบันอยู่ชั้นมสองไปเรียน

แต่ลูกก็โกหกว่าเกิดจากอุบัติเหตุ

พอแม่รู้ความจริงทั้งหมดว่าถูกเพื่อนทำร้ายมาหนึ่งปีเต็ม
ก็ไปดูจากแชทข้อความที่ลูกเนี่ยถูกข่มขู่มานะคะ
ผู้ปกครองท่านนี้ก็นำการสนทนามาโพสต์
ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันว่ามีการพูดคุยกันอย่างไร

เหมือนพูดคุยกันขู่กันนะครับ
ทีนี้ก็มีการเด็กชายผู้เสียหายเนี่ยพูดคุยกันก่อนนะคะ
ระหว่างเด็กมสองแล้วก็เพื่อนฝ่ายคู่กรณีก็มีการทักมาก่อน
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ตอบจนอีกฝ่ายบอกว่าถ้าไม่ตอบเนี่ยเจอกันตอนเช้า
เด็กผู้เสียหายจึงตอบไปว่าบอกว่าพ่อเราไม่ให้นะคะ
ฝั่งคู่กรณีก็บอกว่าให้ไปขโมยเงินมาก็คุยกันไว้แล้วนี่นะคะ
ไปขโมยมาเลยเด็กผู้ชายเสียหายก็บอกว่าไม่เอาไม่ชอบขโมย
ก็เป็นข้อความสนทนากันนะคงมีการเหมือนสั่งการเอาเงินมา
นะครับอ้าวไม่มีไม่มีไปขโมยพ่อมาสินะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ
แล้วก็มีข้อความสนทนามาเรื่อยนะครับบอกว่าถ้าไม่ยอม
เอาเงินมาให้โดนรุมแน่วันจันทร์เจอแน่นะมึงอะไร
พูดแบบนี้เลยนะในข้อความสนทนาระหว่างเพื่อนกันนะครับ
แล้วก็ไม่มีใครช่วยได้แน่ก็ขู่กันไปขู่กันมา
ตัวเด็กเองก็บอกว่าพ่อเราไม่มีเงินจะให้เราทำยังไงล่ะนะครับ
แต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งเพื่อนก็บอกไปขโมยมานี่เป็นการสั่งเลยนะครับ
ทีนี้ทางด้านของการสนทนาต่อก็จะอย่างนี้
คุณผู้ชมอ่านเองก็คงจะรู้นะครับ
มีการพูดคุยกันไปพูดคุยกันมานะคะ
คู่กรณีเนี่ยก็ย้ำว่าให้ไปหาเงินมาให้ได้อย่าให้โกรธนะ
เด็กผู้ชายเสียหายก็ยังยืนยันคำเดิมว่าไปขโมยมาไม่ได้จริง
ฝั่งคู่กรณีก็บอกว่ายังไงก็ต้องทำไปขโมยมาของใครก็ได้นะคะ
เดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นอีกภาพหนึ่งเป็นภาพการสนทนากัน
โดยฝั่งคู่กรณีให้ไปยืมเงินผู้เป็นยาย
โดยอ้างว่าไปจ่ายบัตรที่โรงเรียน
เด็กผู้ชายผู้เสียหายก็บอกว่าก็ยายไม่ให้นะคะ
ฝั่งตรงข้ามก็บอกว่าไม่ให้ก็ตบยังไงก็ต้องได้ ตบใคร?

ถ้าไม่ให้แกโดนแน่แกโดนตบแน่
เด็กที่ขู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาต้องการเงินจากน้องผู้เสียหายคนนี้

แล้วก็นี่แหละเป็นการข่มขู่กันเพื่อจะอยากได้เงินสี่ร้อยบาท
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีข้อความที่ผู้ปกครองโพสต์ด้วย
โพสต์แบบนี้เลยนะที่ผู้ปกครองโพสต์บอกว่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเรียนทั้งหมดเลยเกือบหนึ่งปีแล้ว
ขอพบผู้ปกครองคู่กรณีก็ไม่ยอม
ต้องมีการขู่ว่าจะแจ้งความถึงได้คุยกัน
ผลสรุปคือนักเรียนสามคนโดนตีคนละหนึ่งที

แต่ทีนี้คุณแม่โพสต์บอกว่าคำถามคาใจแม่ก็คือ
มันชดเชยกับความรู้สึกที่เสียไปตลอดหนึ่งปีของเด็กได้ไหม

แล้วก็ต้องโดนเพื่อนรุมทำร้ายขู่เอาเงินมาตลอด

เด็กคนที่ก่อเหตุเนี่ยนะก็ยังมาขู่อีก

แม่ก็เลยต้องเอาลูกออกจากโรงเรียนก่อน

ผลที่ได้คือเสียงหัวเราะของครูในโรงเรียน
ว่าเรื่องแค่นี้ถึงกับต้องเอาออกเลยหรือ
เอ้าคุณต้องเข้าใจจิตใจของผู้เป็นพ่อเป็นแม่บ้าง
คุณผู้ชมส่งไลน์มาหน้าจอเมื่อสักครู่นี้บอกว่า
เรื่องนี้มันต้องเอาผิดไปถึงพ่อแม่ของเด็กที่มาขู่ด้วย
ใช่เห็นข้อความในอินบ็อกซ์ไปแล้ว
เห็นฝั่งคุณแม่พูดแล้วฟังทางโรงเรียนบ้างดีไหมคะ
ทางโรงเรียนเราก็ไปถึงโรงเรียน
ผู้อำนวยการโรงเรียนที่เกิดเรื่องนี้ขึ้น
ออกมาขอโทษบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โรงเรียนได้ลงโทษและพักการเรียนเด็กคู่กรณีไปแล้วนะครับ
เราฟังเสียงผู้มนวยการโรงเรียนกันหน่อยฮะ
ก็รู้สึกเสียใจที่เหตุการณ์ที่เกิด
เราก็ได้พยายามดำเนินการแล้วก็หาข้อมูล
แล้วก็ถ้าสำหรับคู่กรณีที่ได้กระทำกับน้องทิว
เราก็ได้ทำโทษแล้วก็พักการเรียน
ช่วงหนึ่งที่เราคิดว่านำเข้ามาเป็นจิตอาสาคืออย่างน้อย
ครูหรือทางโรงเรียนได้ควบคุมช่วยคุณพ่อคุณแม่
โรงเรียนก็มีกระบวนการในการดำเนินการการทำโทษแต่ละขั้นไม่เหมือนกัน
ว่าในครั้งความผิดครั้งแรกกับความผิดของกรณีสองคนนี้
มันถึงจุดที่ว่าเด็กเขาจะต้องพักการเรียนแล้ว
เพิ่งมารู้ช่วงช่วงนี้แหละค่ะ
เพราะว่าน้องทิวไม่เคยบอกเลย
เป็นเด็กน่ารัก ซื่อ
ก็ขอขออภัยขอโทษนะที่นี้ด้วย
ที่โรงเรียนไม่ไม่ได้ไม่ได้ ไม่สามารถที่จะดูแลบุตรหลาน
ให้ปลอดภัยอย่างที่ผู้ปกครองฝากความคาดหวังไว้กับทางโรงเรียน
ก็ขอกราบขอโทษด้วย

นิวรณ์แสงวิสุทธิ์เนี่ยนะคะรักษาการศึกษาธิการจังหวัดตรัง

แล้วก็รายงานไปยังเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการ

ยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาร้ายแรงนะคะ ฟังเสียงหน่อยค่ะ ครับ ข้อเท็จจริงก็คือในเด็กกลุ่มนี้ก็คือเด็กมันมัน

แล้วก็อยู่ในห้องเรียนเดียวกันในชั้นเดียวกัน แล้วก็ เกิดปัญหายังไงอันนี้ผมก็ไม่ไม่รู้รายละเอียดนะครับแล้วทีนี้ก็สุดท้ายก็มีการข่มขู่จะเรียกอะไรเงินกัน ก็ทางโรงเรียนจริงๆอะเขาก็ไม่ทราบมาก่อน
เพราะว่าเขาเขาลงเขาเขาลงกันหนึ่งในกลุ่มของเขาเอง ทีนี้พอพอโรงเรียนรู้ก็ขณะนี้
ได้เรียกทั้งนักเรียนทั้งผู้ปกครองมาเจรจา

สุดท้ายก็เด็กที่ฝ่ายที่ข่มขู่เนี่ย
ก็คือได้โรงเรียนได้ลงโทษไปแล้วนะครับ
แล้วก็ให้เขาเรียกว่าให้ไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เจ็ดวัน นะครับ
แล้วให้พักการเรียนชั่วคราวนะครับ

ขณะเด็กที่โดนขู่ก็ผู้ปกครองได้ย้ายออกไปแล้วนะครับ
ก็ไปเรียน เพื่อแก้ปัญหาอย่าให้ได้เจอกันอีกนะครับกัน
นี้ก็ทั้งสองนายก็ผู้ปกครองทั้งสองฝ่าย

ยังเป็นโรงเรียนของมูลนิธิในศาสนาของคาทอริก
ฉะนั้นการให้ความสำคัญกับคุณธรรมจริยธรรมก็ถือเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้ว
รับนะคะว่าเด็กนักเรียนมีจำนวนมาก
การดูแลเรื่องของพฤติกรรมก็อาจจะเกิดเรื่องเหล่านี้ขึ้นได้

ทราบแล้วออกมาขอโทษสังคมหมดแล้วนะครับ